เพราะว่าได้รับความสนใจจากสาวในโลกโซเชียลเหลือเกิน
เรื่องราวดราม่าครบซ้อนของครูเต้ยค่ะ
อภิวัตบุญอเนกนักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อยอดวิวหลักร้อยล้านจ้ะ
ทำท่าจะบานปลายแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
กระแสร่ำไห้ค่ะไลฟ์สดนะ
แจงเรื่องครบซ้อนยังไม่จบลามไปจนถึงเรื่องหน้าที่การงานค่ะ
ถูกชาวเน็ตตั้งคำถามว่าโหคิวงานแน่นขนาดนี้
เอาเวลาที่ไหนไปสอนหนังสือค่ะ

งานก็เข้าอีกรอบแล้วมีอีกสองประเด็นยังไม่เคลียร์

เมื่อวานนี้ค่ะคุณหนิงนะคะอดีตแฟนสาวที่ถูกพาดพิงถึง
ได้รวบรวมหลักฐานทั้งคลิปไลฟ์สดแล้วก็ข้อความสนทนาไลน์ค่ะ
เดินทางไปฟ้องศาลแขวงอุดรธานีพร้อมด้วยทนายความส่วนตัว
เพื่อฟ้องร้องครูเต้ยข้อหามินประมาท
เพราะสิ่งที่ครูเต้ยพูดนั้นในไลฟ์ค่ะมีบางช่วงบางตอน

บอกว่าตอนคบไม่รู้มาก่อนว่าคุณหนิงนั้นมีลูกแล้ว
ทั้งที่ความจริงครูเต้ยเองก็ทราบดีอยู่แล้วค่ะ
หรือที่พูดกันถึงเรื่องที่ญาติคุณหนิงไม่ชอบครอบครัวครูเต้ย
ก็ทำให้เธอเสื่อมเสียด้วยเช่นกัน
ไหนจะเรื่องที่พูดว่าเธอขอขึ้นเงินเดือนเป็นหกหมื่น
ถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่เงิน
เธอก็อธิบายว่าเป็นเพราะค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ไปฟังเสียงหนิงกันหน่อยค่ะ หนูไปเรียกเงินเดือนเพิ่มว่าหนูไปเรียกเงินเดือนจากเขาทำให้เขารู้สึกว่าหนูอยู่กับเขาเพราะเงินเหรอแล้วทำไมเขาไม่คิดตอนที่แบบว่า เขายังไม่มีอะไร เขายังไม่ได้ดังตอนนั้นเขายังใช้รถหนูวิ่งงานเกือบหนึ่งปีค่ะแล้วค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าหนู ได้เช่า คอนโดที่กรุงเทพหนูได้ถามเขาแอ่าค่าใช้จ่ายก็ เพิ่มขึ้นล้วว่าคอนโดจะปิดไหมเขาก็เลยบอกว่า
ค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าใช้จ่ายก็มี
หนูก็อธิบายให้เขาฟังแล้วอะค่ะ

หนูไปเรียกเงินว่าคิดแต่แบบจะเอาเงินเขาไม่ใช่
อันนี้เป็นฟากน้องหนิงอดีตแฟน
ส่วนทนายความบอกว่าจริงแล้วไม่ได้อยากจะให้คิดเรื่องว่า

ทนายความบอกว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองทำผิดแล้วอยากจะขอโทษ

อยากจะเจรจาแบบไหนติดต่อมาได้เลย
เดี๋ยวจะดำเนินการถอนฟ้องให้
ถ้าเกิดว่ามาเจรจากลายเกลี่ยขอโทษกัน
บันเทิงไทยรัฐของเราโทรสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของครูเต้ยเลยค่ะ
แจ้งบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องแฟนเก่าฟ้องหมินประมาทนะคะ
ส่วนตัวครูเต้ยไม่ได้เครียดอะไรนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนเรื่องตรวจสอบการทำหน้าที่ครูยังไง
ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของทางโรงเรียนก็แล้วกันนะ
ซึ่งก็อยากจะให้สื่อนำเสนอข่าวอย่างเป็นกลางด้วย
ก็คืออย่าเพิ่งโจมตีครูเต้ยไป
เพราะว่าเราไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดว่ามันจริงเท็จขนาดไหนอะไรแบบนี้
ประเด็นนี้เป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจ